ใครเห็นก็สงสารกันไปหมดเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปจับปลาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
แล้วปรากฏว่าถูกไฟดูดเสียชีวิตคาบ่อ

ภรรยากับลูกก็ยังเล็กอยู่และที่สำคัญภรรยาเนี่ย
ท้องอยู่ด้วยเพิ่งจะหกเดือนเองภาพที่เห็นก็คือนั่งกอดลูกอะค่ะร้องไห้อยู่ริมบ่อ เพื่อนบ้านกว่าสิบคนนะคะก็ต้องมาช่วย ครับ
จัดเตรียมสถานที่ตกแต่งดอกไม้ที่นำมาจากบ้านของตัวเองประดับหน้าหีบศพของนายเฉลิมจาวีนัท
วัยสี่สิบแปดปีที่สาราวัดสลักในตำบลท่าโสมจังหวัดตราด
หลังจากที่นายเฉลิมคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาเอาเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำหาปลาในสระน้ำในสวนผลไม้
ที่เช่าทำกินอยู่ในซอยตาป้อนในตำบลแสงตุ้ง
แล้วถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้นางสาวประภัยพาณิชย์วัยยี่สิบเก้าปี
ภรรยาที่กำลังตั้งคันหกเดือน
พร้อมด้วยลูกสาวอีกสองคนวัยสิบขวบและสองขวบเนี่ย
นั่งกอดคอกันร้องไห้เลยเพราะว่าขาดเสาหลักของครอบครัว
ไม่มีเงินกันสักบาทเลยที่จะจัดงานศพให้สามีค่ะ
เพื่อนบ้านเลยต้องมาช่วยกันแบบนี้
นางสาวประภัยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
สระน้ำที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำที่ใช้ในสวนผลไม้
ซึ่งช่วงนี้น้ำในสระเนี่ยมันค่อนข้างแห้ง

ใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกเพื่อจะได้จับปลา
พอน้ำเริ่มแห้งแล้วสามีก็ลงไปจับปลาค่ะ
ตอนนั้นเธออยู่ด้านบนไม่ได้ลงไปจับปลาด้วย
ก็เห็นสามีจับปลาแล้วก็เอาขึ้นมาจากสระสองรอบแล้ว
ทีนี้รอบที่สามลงไปจับปลาอีก
แต่ว่าก่อนลงเนี่ยดื่มเหล้าไปด้วย
ทีนี้สักพักหนึ่งค่ะเห็นสามีนอนคว่ำหน้าจมลงไปในโครน
เธอก็คิดว่าเอ๊ะกินเหล้าไปแค่นิดเดียวไม่น่าจะเมานี่นะ
ก็ลงไปดูพยายามจะเข้าไปช่วย
ไฟดูดเธอเลยรีบชักเท้าขึ้นมาบนบกก่อนเลยรีบถอยตัวกลับมาตะเกียกตะกายขึ้นจากสระ
ถอดปลั๊กเครื่องสูบน้ำออกแล้วก็จะลงไปดึงร่างสามีขึ้นมาแต่ว่าไม่ไหวค่ะตัวเองก็ท้องหกเดือนก็ท้องใหญ่แล้วนะ
ต้องรีบไปตามคนมาช่วยแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะคะ
รอบที่สามเนี่ยเขาบอกว่าตอนบ่ายสามบอกว่าเขาให้ไป ทำกับลูก หนูไปก็ยังเจอเขาอยู่ ตอนแรกก็ยังคุยกันอยู่ พอหันมาอีกทีก็ เขาก็ หน้าทิ่มลงเลย แล้วทีนี้หนูก็ลงไปช่วย
แต่หนูก็ไม่คิดว่าจะเป็นไฟดูด

แบบกินเหล้าอย่างนี้

แกเพิ่งซื้อมา แล้วแกก็ลงไปหาปลา แล้วหนูก็ลงไปช่วยหนูโดน
นางสาวประภัยบอกเลยนะคะว่าตอนนี้มืดแปดด้าน
มากไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป
เพราะว่าเสาหลักที่เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่แล้ว
แถมยังมีลูกสาวเล็กอีกสองคนสิบขวบคนนึงสองขวบคนนึง
ไม่พอในท้องเนี่ยหกเดือนแล้วด้วย
ไม่รู้เลยจริงว่าต่อไปจะใช้ชีวิตกันยังไง

ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรมสามคืน
แล้วก็จะชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์พรุ่งนี้
เมืองต้นชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยค่ะ
ประกอบกับเจ้าของสวนผลไม้ที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเช่าทำมาหากินเนี่ย
ช่วยจ่ายค่าไฟฟ้าในสวนผลไม้ที่ติดค้างกับการไฟฟ้าให้อีก ห้าพัน บาทด้วย